ส่วนเรื่องราวการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกเมื่อวานก็มีมาฝากกันด้วยนะครับ
อีตันโซเรสศูนย์หน้าของหนองบัวที่สิบสี่ประตูเท่ากันนะครับ
ส่วนฮามิตันเนี่ยได้มาจากจุดโทษสามประตู
ดับสามมีสามคนครับวิลเล่มป๊อกของเมืองทอง
บิโรซิมาของเชียงใหม่ยูเนเต็ดแล้วก็ความเมคาริคารีของโคราช สิบสอง ประตูนะครับ
ส่วนผลไทยลีกนัดล่วงหน้าเมื่อวานนะครับ
ทีมชาติชุดใหญ่นะครับสองนัดที่จะอุ่นเครื่องก็เน้นย้ำกันหน่อยนะครับ
เจอกับทางสุรินามนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมแล้วก็ เจอกับทางเนปานด้วยนะครับ
นักเตะระดับโลกหลายคนมีเชื้อสายเป็นชาวสุรินามนะครับ
แต่ว่าไม่เล่นให้เนื่องจากว่าสุรินามมีความเข้มงวดในการถือสัญชาติ
หากว่านักฟุตบอลถือพาสปอร์ตหรือว่าย้ายถิ่นฐานอาศัยไปประเทศอื่น
จะหมดสิทธิ์ฟาดแข้งให้กับสุรินามในทันทีนะครับ
คนแรกคือรุดกุลีฟครับตำนานลูกหนังของอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์
นี่ก็มีเชื้อสายสุรินาเหมือนกันนะครับคุณพ่อของเขานะครับจอร์จกุลิป
เป็นชาวสุรินามนะครับที่เดินทางข้ามประเทศเข้ามา
คนที่สองคือเอสกาดาวิดนะครับนี่ก็สุรินามเหมือนกันนะครับ
ก็ครอบครัวย้ายมาอยู่ที่เนเทอร์แลนด์ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กนะครับเป็นทารกอยู่เลยนะครับ
คนที่สามคือเฟอร์กิลฟานไดครับแนวรับจอมแกร่งของลิเวอร์พูลนี่แหละครับ
ก็เกิดที่เนเทอร์แลนด์แต่ว่าคุณพ่อเป็นชาวดัชคุณแม่เป็นสุรินามนะครับ
คนที่สี่ก็คือ จอชิโรไวนาดุมนะครับอีกหนึ่งมิดฟิลที่มีเชื้อสายสุรินาม
ซึ่งทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นชาวสุรินามแต่ว่าย้ายมาอาศัยอยู่ที่เนเทอร์แลนด์นะครับ
โปรแกรมกันหน่อยนะครับสองเกมจะมีการอุ่นเครื่องนะครับ
ยี่สิบสี่ มีนาคมเจอกับเนปานแข่งที่ชนบุรีสเตดียม
แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับเจอกับทาง สุรินามที่ บี จี นะครับ
เนปานในยี่สิบสี่นะครับก็สองนัดนะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
ตามเวลาเลยนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเข้าสัญญาณ
แล้วก็หนึ่งทุ่มเนี่ยเริ่มคิกออฟนะครับอีกหนึ่งรายการยูยี่สิบสามนะครับ
ที่ดูไบไปแข่งที่ ยู เอ อี นะครับก็มียี่สิบสามมีนาคมเนี่ย
ไทยเจอกาต้านะครับเวลาห้าทุ่มแล้วก็ยี่สิบหกมีนาคมนะครับ
เจอกับจีนในเวลาหนึ่งทุ่มนะครับส่วนยี่สิบเก้ามีนาคมเนี่ยเดี๋ยวรอ
นัดจัดอันดับนะครับยืนยันเวลาแล้วก็การแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยนะครับนักแสดงสาวชื่อดังที่แน่นอนนะครับ
วงการบันเทิงแล้วก็คนทั่วไปสนใจกันมากในวงการกีฬาครับล่าสุด
พรพันธ์เกิดปราศนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยปัจจุบันเนี่ย
เล่นอาชีพอยู่ในลีกของอินโดนีเซีย ก็ออกมาโพสต์ข้อความฝ่านผ่าน
เจ้าตัวก็โพสต์ว่า หาว่าข่าวพี่แตงโมเนี่ยไม่ดังเนี่ยไม่ได้นะครับ
เพราะว่าที่อินโดเนี่ยเขาก็ว่ากันว่าแตงโมเนี่ยถูกทำร้ายก่อนตกน้ำ
มันก็เป็นเหตุที่คิดได้แต่เพียงแค่ต้องหารักฐานให้รัฐกลุ่มที่อินโด
ก็ติดตามกันเสมอนะครับเหมือนซีรีส์นะครับเหมือนหนังเรื่องหนึ่งไปเลยนะครับ
ส่วนสมาคมกีฬาวอเล็กบอลนะครับก็เรียกนักกีฬาวอลเล่ชายแล้วก็หญิงในร่มนะครับ
เก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมทีมเข้าร่วมการแข่งขันโดยได้ตรวจโควิดแล้วก็จะเก็บตัวที่อาคารนะครับ
สองร้อย เตียงของกกทนะครับส่วนรายชื่อนะครับ นักกีฬาหญิงประกาศมาสามสิบสองคนก็ขาดเพียงแค่นักตบลูกยางที่ไปเล่นที่ตุรกีอินโดนีเซียและก็ญี่ปุ่น
ส่วนทีมชายเรียกมา ยี่สิบเก้า คนนะครับซึ่งในซีเกมเนี่ยโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคจะทำหน้าที่คุมทีมแทนโค้ชยุ่นไปนะครับ